มาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้าน
ไม่พอใจเจ้าหน้าที่อบตแล้วฮะ

หัวหน้าฝ่ายโยธากลางวงหารือเลย
แล้วในวงนั้นเนี่ยมีทั้งประหลัดอำเภอ
มีทั้งนายกอบตมีทั้งผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
มันไม่มีเวลา ถ้าไปดูจริงอะโดนเยอะแยะหมด ผมบอกให้เลยโกหกกันทั้งนั้น ผมก็กล้ายืนยันว่าผมไม่โกหก เออ อ่า ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าคุณโกหก อ่า ถ้าว่าโกหกเอาหลักฐาน เอาหลักฐานขึ้นมาสิครับอ่า เอาหลักฐานขึ้นมาดูกัน เอ๊ะพูดอย่างนี้ไม่ถูก

มันไม่สามารถมันไม่สามารถที่ว่า ชาวบ้านไม่ได้
มันเราไม่สามารถที่ว่าคุณพูดจริงไม่จริง
คุณว่าโกหกไม่ได้แล้วคุณจะ โกหกอะไรไม่ได้ ไม่ได้ถ้าพี่ใช้คำนี้หนูหนูไม่ยอมนะหนูบอกเลย คุณมาแค่สามสี่คนให้มาเป็นร้อยเลยไม่กลัวหรอก ผมไม่ได้
บอกให้คุณกลัว คนก็มาแค่แค่สามสิบคน
ครับ คุณกำลังหยิ่งผยองในหน้าที่ตำแหน่ง ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น
ทำไมอะ ใจเย็น
ไปราชการ
รับใช้ประชาชนคำพูด

ตั้งแต่อยู่บนอบตแล้วข่มขู่กู หลักฐานมึงอยู่กับกูเยอะไอ้เอฟ โอ้โห
เมื่อชายร่างทวมพูดแค่ว่า
ไม่ใช่ ปุ้ยใส่ทันทีครับ เออ
ใช่ค่ะชาวบ้านพุ่งมาเลย
มีการขึ้นแคปชั่นแบบนี้
กระทืบเจ้าหน้าที่ดูหมินชาวบ้าน
คนที่เอามาโพสต์ก็บอกว่าที่ต้องกระทืบเจ้าหน้าที่
เพราะเจ้าหน้าที่นั่นแหละดูหมินชาวบ้าน

วงนี้เขาคุยเกี่ยวกับความเสียหายเรื่องน้ำท่วม
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบอกพี่กัดหน่อยละกันค่ะ
เขาคุยกันอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านที่หมู่๓
ตำบลเทพมงคลที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วเห็นไหมในวงตอนแรกที่กล้องแพนไป
มีทั้งประหลัดอำเภอนายกอบตผู้ใหญ่บ้าน

ใช่ค่ะทีนี้ก็คุยกันเกี่ยวกับการเยียวยา
จากผลกระทบเรื่องน้ำท่วมนี่แหละตอนปีหกสี่
แล้วที่ชาวบ้านเขาบอกเขาไม่พอใจ
เขาก็ไม่พอใจตั้งแต่ตอนที่อบตไม่ได้ลงมาสำรวจความเสียหาย
เหมือนกับอบตสรุปเรื่องไปของงบกับจังหวัด
แล้วพอได้งบมาก็เยียวยาแบบไม่เป็นธรรม
ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนจริงน่ะเขาก็บอกว่าอ้าว
ทำไมฉันได้ประมาณแปดร้อยฉันได้พัน
แต่บางบ้านที่เขาไม่ได้เดือดร้อนมากนักเขาได้
อันนี้มันคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาคาใจอยู่

หรือว่าให้ชาวบ้านส่งค่าความเสียหายไปให้

ใช่ทีนี้ตอนที่ชาวบ้านกำลังคุยอยู่
ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้ค่ะที่ตัวแบบค่อนข้างใหญ่หน่อยเนี่ยนะคะ
คือเขาพูดขึ้นมาเหมือนกับดูหมินชาวบ้านแหละ

ใช่นะครับเพราะว่าชาวบ้านก็คือ
คุณปุ้ยนะกับภรรยากำลังชี้แจงอยู่
บอกว่าเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน
เครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรรวมถึงบ้านเนี่ยเสียหายไปแบบสามแสน
เขาก็อธิบายแบบนี้นะชาวบ้านอธิบายแบบนี้
ไอ้สามแสนเราก็ไม่รู้ว่าคุณจะให้เท่าไหร่หรอก
แต่ในเมื่อมันเสียหายสามแสนก็ต้องเสนอเป็นความจริงไป
แต่ทีนี้คุณมาให้ค่าเยียวยาแปดร้อยบาท
คุณเอาอะไรมาคำนวณคุณคิดได้ยังไงนะครับ
และทีนี้ชายร่างท้วมคนนี้ซึ่งเป็นฝ่ายโยธาของอบต.
ก็เหมือนหอบเอกสารมาแล้วก็ตะโกนบอก
เนี่ยโอ้โหชาวบ้านโกหกทั้งนั้นแหละ

โอ้โหทำให้นายปุ้ยแล้วก็ภรรยาไม่พอใจ
ลุกออกมาชกแบบนี้นะคะซึ่งคุณผู้ชมเอาจริงนะ
คือตอนแรกมันก็มีประโยคอีกอันหนึ่งที่มันก็ไปจี้ใจเหมือนกัน
มากันแค่สามสี่คนต่อให้มาเป็นร้อยก็ไม่กลัว
ทีนี้ค่ะพอมีเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
เราไม่ได้เห็นจังหวะที่แบบซัดไปเต็มตอนแรกนะ

แต่เนี่ยมันก็เป็นช่วงของการชุนละมุนวุ่นวายกันอยู่อะค่ะ
ทีนี้ในปุ้ยผู้ชายเสื้อเทาที่เป็นชาวบ้าน
แล้วก็ปรีไปชกหัวหน้าโยธาเนี่ยนะคะ
เราไปคุยด้วยเราไปคุยกับในปุ้ย
หรือว่านายชาญชัยแสงนาคอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งในปุ้ยเขาเล่าให้ฟังนะ
ว่าเอาจริงผมแค่อยากให้ทางอบตทางฝ่ายปกครอง
ชี้แจงหน่อยเกี่ยวกับการเยียวยาเรื่องน้ำท่วม

ทำไมไม่ลงมาสำรวจความเสียหายที่แท้จริง
แต่พอโดนแบบนี้ผมฟิลขาดเหมือนกัน

ดูถูกชาวบ้านถึงหลายครั้งหลายคราว
อยู่ดี อาพูดขึ้นมา

คือเรามาพูดกันให้เข้าใจใช่ไหม
ผมพยายามสื่อสารให้ชาวบ้าน
ให้เจ้าที่รับรู้ถึงความเดือดร้อนที่แท้จริงของชาวบ้าน

ผมไม่ใช่คนธรรมธรรโมที่จะมานั่งฟังใครแบบอะไรอย่างนี้ได้
คือเขาก็ยอมรับแหละว่าวันนั้นฟิลขาดจริงโมโหจริง
นักข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ไปที่อบตเทพมงคลด้วย
จะไปถามจะไปถามจากนายกอบต.
จะไปถามจากหัวหน้าฝ่ายโยธาผู้ชายร่างทวมที่โดนต่อยนั่นน่ะ
แต่ตอนที่นักข่าวเดินทางไปถึงเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ทั้งสองคนเลย
นายกอบตกับหัวหน้าฝ่ายโยธาติดภารกิจ
ยังไม่ได้สะดวกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวจริง
ถามว่านักข่าวทำยังไงรอค่ะ

แล้วก็ได้ข้อมูลมาด้วยว่าทางหัวหน้าฝ่ายโยธาผู้ชายร่างทวม
ที่โดนซัดโดนต่อยเนี่ยนะคะจริงตั้งแต่วันที่เกิดเหตุน่ะก็ไปลงบันทึกประ
จำวันเอาไว้แล้ว เดี๋ยวต้องรอฟังนะทางอบต อือฮึ ใช่ฮะเพราะว่าจริงๆแล้วนะพอนายปุ้ยเนี่ยได้เอาคลิปเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยเอาไป โพสต์ลงในโลกโซเชียลนะโอ้ชาวบ้านชาวช่องไม่ว่าจะในพื้นที่ของ ค่ะ
ยุธยาหรือพื้นที่อื่นที่เคยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ได้รับการเยียวยาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย

โดยเฉพาะเรื่องของการประเมินบ้านที่เสียหายจากน้ำท่วมเนี่ย
โอ้โหส่งมาประเมินยังไงก็ไม่รู้แหละ
แต่ว่าค่าเยียวยามันช่างแบบโอ้โหไม่เป็นธรรม
บางบ้านได้สองร้อย เอ่อ สองพัน
บางบ้านเนี่ยได้เท่าไหร่คุณ ห้าพัน
เออบ้านผมเสียหายผมได้แค่นี่เองไม่กี่พัน
แต่บ้านที่น้ำท่วมน้อยกว่าผมเนี่ยทำไมถึงได้เยอะกว่า

ร้องเรียนไปแจ้งเรื่องไปแจ้งเบาะแสอะไรกันเยอะเลยนะครับ
หลังจากที่เรื่องนี้ถูกนำส่งในโลกโซเชียลนะ
ใช่ค่ะนี่นักข่าวของเรายังถามเลยนะว่าได้แปดร้อยจริงเหรอ?
บอกจริงคือทางอบตเขาเอามาให้เซ็น

ว่าจะรับเงินเยียวยาเนี่ยแปดร้อยเออ

ก็เป็นเรื่องที่หน่วยงานในพื้นที่ต้องมีการตรวจสอบนะครับ
เรื่องนี้อาจจะต้องถึงผู้ว่าเลยแหละนะครับใช่